มาดูเรื่องของการตรวจสอบการทำประมง

เขาจะเข้ามาประเมินสถานการณ์ประมงไทยอีกครั้ง

ตอนนี้รัฐบาลได้ทำอะไรกันบ้างแล้ว
รัฐบาลตอนนี้ได้เร่งจัดระบบต่างของการทำประมง

โดยเฉพาะเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ของต่างประเทศ
ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แล้วนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณมาซีรี

สายพันธุ์ลำเลียงการคัดแยกปลาแบบอิเล็กทรอนิกส

ทางตะวันตกของราชอาณาจักรเบลเยี่ยม
เป็นโมเดลคัดปลาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์
ที่ทั้งสายการผลิตหนึ่งโซนใช้คนเพียง สิบสอง คน
เป็นระบบที่กรมประมงจะนำองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการสินค้าและการขนส่ง

เพื่อให้สามารถกำหนดราคาสินค้าไปจนถึงมือผู้บริโภคในราคาที่ยุติธรรม
ถือเป็นหนึ่งกลไกที่สำคัญในอุตสาหกรรมประมงของประเทศเบลเยียมค่ะ
และที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานการทำประมง
ซึ่งสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการทำประมงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตลอดปีนะคะ ชาวประมงประเทศเบลเยียมนั้น
จะสามารถจับปลาเพียง สองหมื่น ตันต่อปีเท่านั้นนะคะ
จับสัตว์น้ำไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ วันต่อปี

ในการเยือนกรุงบรัสเซลประเทศเบลเยี่ยม
ทีมรัฐบาลไทยและประชาสังคมไทย
ยังได้ชี้แจงความคืบหน้าด้านการบริหารจัดการกองเรือ
การเดินหน้าพัฒนาสวัสดิการแรงงานตามมาตรฐานสากล
ด้วยความพยายามเข้าร่วมอนุสัญญาคอนเวนชั่น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด
รายงานตัวเลขการดำเนินคดีประมงกว่า สี่พัน คดี
โดยเชื่อว่าจะเป็นผลดีต่อการประเมินในครั้งต่อไป
น่าจะเพิ่มความกดดันให้กับสหภาพยุโรป
เพราะ ถ้าถ้าถ้าอยู่ในห้องสัมมนาเมื่อกี้นี้
ก็มีผู้นำเข้าของยุโรปที่อยากจะนำเข้าสินค้าจากไทย
ก็ยังต้องมีการ อะไรนะใช้เวลาในการออกใบอนุญาต
มันก็กระทบผู้นำเข้าที่อยู่ในสหภาพยุโรป
ที่เขาอยากจะนำเข้าสินค้าประมงจากไทย
และเพื่อให้ไทยสามารถปลดล็อกสู่ใบเขียวในการประเมินครั้งต่อไป

พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรี
สั่งการให้เร่งจัดระเบียบศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงทั้ง สามสิบ แห่ง
และเพิ่มความชัดเจนในระบบควบคุมเรือ มีคนบอกว่าเรือ
เนี่ยได้ถูกขายไปต่างประเทศแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะ เคลียร์ว่าตกลงแล้วเรือลำนั้นอยู่ที่ไหน ตอนนี้ก็เกือบหมดแล้วครับ เหลืออีกไม่กี่ลำที่จะต้องจัดเข้า เรา เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ นายบ๊อบมิลเลอร์ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารสหราชอาณาจักร